ไปดูที่กระบี่ครับทางใต้มีคลิปเตือนภัยมีวัยรุ่นสองคนไปซุ่มอยู่ในมุมมืด
พอรถขับผ่านเอาของทุบเลย ทุบรถเขาสุดท้ายโดนจับได้
เมาใบกระท่อมมาคุณผู้ชมเขาเสพกินน้ำกระท่อมเข้าไปก็
มาก่อเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งเขาเห็น
มีวัยรุ่นสองคนเนี่ยครับไปดักเขาแบบนี้คุณผู้ชมดูสิฮะท่าทางเหมือนเมาอะไรมาสักอย่างครับ
ยืนดักรอกลางถนนพอรถผ่านไปก็ปีเข้าไปทุบรถเก่งคันนี้ครับจากนั้น
หนึ่งในนั้นก็หันมาทุบรถคันที่ติดกล้องข้างหลังอีกคันหนึ่งด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของสิบห้าตุลาคมบนถนนสายเกาะกลางครองท่อม

ถามไปที่เจ้าของคลิปก็บอกว่าเขาเป็นคนภูเก็ต
เดินทางไปเที่ยวเกาะลันตากับเพื่อนอีกหนึ่งคน
ระหว่างเดินทางกลับพบวัยรุ่นสองคน
มีอาการคล้ายคนเมาสารเสพติด

คนหนึ่งใช้มือทุบหลังคารถ
นะฮะอีกคนนึงมีปืนด้วย

เขาก็เห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบขับรถหนีไป

พอไปถึงชายสองคนนี้ขับ
รถหนีไปก่อนตำรวจก็เลย

ก็เลยเอาหลักฐานเป็นคลิปให้กันไป
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไปแจ้งความเอาเรื่องอะไรนะครับ

พร้อมกับหลักฐานเป็นน้ำกระท่อมจำนวนนึงครับ
สารภาพว่าผมก็ดื่มน้ำกระท่อมไปครับ

เพราะว่าเมากระท่อมแล้วมันคึกขนองขึ้นมา

เนื่องจากว่ายังเอาผิดในคดีทำให้เสียทรัพย์ทุบรถไม่ได้
เพราะว่าผู้เสียหายไม่ได้ไปแจ้งความ
ส่วนผู้ก่อเหตุตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตัว
เพราะว่ายังคงหลบหนีอีกหนึ่งคนนะครับ